คุณน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องของการเตะฟุตบอล
เตะฟุตบอลยิงลูกโทษเนี่ยมันต้องมีเทคนิคใช่ไหม
ใช่ เออมันจะต้องมีเทคนิคแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวฉันจะพาไปดู
คุณลองทำตามดูว่าเทคนิคแบบนี้ทำให้คุณเนี่ยเตะหรือยิงประตูแบบไม่พลาดเลย
นี่ เป็นไงเข้าแน่นอน เป็นเทคนิคลีลาการหลอกล่อให้ตายใจ

ด้วยการเตะรองเท้าก่อนแล้วเตะลูกบอลจับ
เห็นไหม เป๋มีเป๋เลยเหมือนกันเฮ้ยแบบนี้ได้ไหมคะคุณชนะคะ
เมซี่โรนัลโดต้องมาดูเทคนิคนี้แล้วไปลอก
ลียนแบบแล้วล่ะ คือมันการเป็นการยิงประตูที่ง่ายมาก
ไม่ได้ดิเตะฟุตบอลจริงไม่ได้เขาให้ง้างแค่ครั้งเดียวฟุตบอลที่แบบว่าเขาแข่งกันจริงจัง
อันนี้ก็ง้างครั้งเดียวนะแต่ว่าลอยไปข้างหนึ่งอีกข้าง
แล้วมายิงซ้ำอีกทีอย่างนี้ไม่ได้ กฎ อันนี้คือผิด
นี่คือผิดกฎแล้วก็ทำให้ดูขำแล้วกันเป็นเทคนิคการยิงลูกโทษตามแบบฉบับที่เข้าแน่นอน